ดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้เพื่อนร่วมงานเขาไปแจ้งความ
เพราะอะไรผู้หญิงคนนี้เธอทำงานที่บาร์
แต่ปรากฏว่าถูกชายชะกันอุ้มขึ้นรถเก๋งไป
แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ชะตากรรมมันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยค่ะ

กลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนางสาววรสุดาสัทธาอุ่น
ก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับสพเมืองพัทยาค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีนั่นแหละว่าเพื่อนร่วมงาน
ก็คือนางสาวสิรินภาการพัฒน์อายุสามสิบสองปี
ถูกกลุ่มชายชะกันอุ้มขึ้นเก๋ง

ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเพื่อนเธอเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอยพัทยาเหนือ สาม

แล้วหลังจากเกิดเหตุก็รีบมาแจ้งความ
ให้ตำรวจช่วยตามหน่อยเพราะว่าเป็นห่วงเพื่อน

ว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะมีชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาตินี้เขาเป็นลูกค้าบาร์ที่เธอทำงานอยู่
มาแจ้งบอกว่าตอนที่สิรินภาเนี่ยเพื่อนเธอเดิน
อยู่ริมถนนเนี่ยนะถูกกลุ่มชายชะกันสี่คน
ไปก่อนหน้านี้เนี่ย เพื่อนเคยเล่าให้ฟังนะ
มาถามหาสิรินภามาถามหาเรื่องอะไรล่ะ
เพราะว่าตัวสิรินภาเองก็ไม่ได้มีปัญหากับใครมาก่อน
แต่เธอก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นปัญหากับสามีเก่านะ
กลัวจังเลยว่าสิรินภาจะได้รับอันตรายก็เลยมาแจ้งตำรวจค่ะ
ผู้หญิงนี่เขาเดินมากับลูกค้า ใช่ ครับผม แล้วแล้วไง
แล้วเดินมายังไม่ถึงห้านาทีแล้วมีคนผู้ชาย
สี่คนแล้วเดินสุดขึ้นรถไปเลย

เหตุเขาเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังมาก่อนหรือเปล่า
เห็นเล่ามาอยู่แค่เมื่อวานนี้แป๊บนึง
เขาบอกว่ามีคนมาตามหาแล้วมาถามหามาถาม

เหตุเพราะอะไร น่าจะเป็นผัวเมีย
แล้วเขาได้มีเรื่องมีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่ไม่มีเขาเพิ่งจะลงมาทำงานได้ไม่กี่วัน
คุณผู้ชมข่าวนี้เป็นข่าวที่ฟังแล้วจบในตัวนะ
เป็นข่าวที่จบในข่าวเลยเดี๋ยวฟังต่อแล้วกันค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือเพื่อนมาแจ้งความใช่ไหม
เราก็เลยไปถามรปภของโรงแรมอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
รปภเนี่ยบอกนะบอกว่าเอาจริงนะผมไม่เห็นหรอกตอนที่เกิดเหตุ
ว่าแบบฉุดขึ้นรถเก๋งสีดำอะไรผมไม่เห็น
แต่ผมเห็นว่ามีรถเก๋งดำมาจอด
ผมก็เลยไปสอบถามเพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่า

ปรากฏว่าคนในรถเก๋งดำเขาบอกกับผมว่ามารอแฟน
ทีนี้พอแบบอะมารอแฟนผมก็เลยไม่ได้ถามอะไรเขาต่อ มาทำอะไรก็บอกว่ามาหาเพื่อนเสร็จแล้วก็ มารอ ครับ อืม กี่คนอะ สองคน รถเก๋ง มาสองคนครับผม ครับผม รถเก๋งสีดำครับ
ผมว่าว่าหุบหนูก็ปล่อยคือเขามารู้ได้ประมาณ๒วันแล้ว

นี่ค่ะนี่เป็นข้อมูลจากรปภนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนักข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากชุดสืบสวน
สพเมืองพัทยาติดต่อได้แล้วนะคะ
คนที่หายตัวไปเนี่ยนางสาวสิรินภาติดต่อได้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับมาที่พัทยา
เรียบร้อยแล้วเจรจาตกลงกันแล้วไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายนะคุณผู้ชมซึ่งทางฝั่ง
เพื่อนเพื่อนก็คือคนนี้วรสุดาน่ะถอนแจ้งความด้วยนะคะ